จากพระเอกหล่อมาดูนางเอกสวยบ้างดีกว่า
แล้วบอกเลยว่าสมัยนี้คุณจะมาเป็นนางเอกอย่างเดียว
แค่ความสามารถทางการแสดงธรรมดาไปแล้ว
นี่น้องยาดาหรือว่าอีมิ้ง
คนนี้เนี่ยนะเปิดเผยความลับ
บอกว่าตอนนี้หนูกลายเป็นแม่หมอประจำกอง ไปแล้วพี่เดี๋ยวนะ

ถูกต้องแม่หมอคือหมอดูนี่แหละคุณผู้ชม
น้องยาดามีความสามารถพิเศษคือดูดวง
แล้วไม่ใช่ดูแบบว่าส่งสุ่มสี่สุ่มห้านะ
น้องไปร่ำไปเรียนวิชาหมอดูมาแบบจริงจัง

ก็เลยตัดสินใจไปเรียนกับอาจารย์พรมยานค่ะ
ซึ่งก็ท่านเคยทายดวงน้องยาดานะ
บอกว่าไปเล่นเรื่องนี้ยังไงก็ดังแน่
เรื่องร่างทรงหลังจากนั้นน้องดังเปรี้ยงขึ้นมาจริงคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเอาไงก็เลยเชื่อเต็มสูบเลย
เข้าสู่สายมูเต็มตัวนับถือพระพิคเนธมาก
แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกไปเข้าพิธีเปิดดวงตาที่สาม

ปังก็คือน้องยาดาพอเปิดดวงตาปุ๊บ
เอาวิชาด้านโหรศาสตร์มาดูดวงคนในกอง

ไม่ใช่ว่าเออรู้จักกันแล้วก็ทายไปใช่ไหม
น้องทายแม่นมากอย่างมีเคสหนึ่งเป็นช่างแต่งหน้า
ทายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่น่าจะได้ไปเมืองนอก
พูดส่งหรือเปล่าระบุประเทศได้ด้วย

แล้วหลังจากนั้นพี่จะไปพบรัก
แล้วตรงเป๊ะคุณผู้ชมช่างแต่งหน้าคนนั้นตอนนี้
โกอินเตอร์แล้วก็ไปพบสามีต่างชาติ

ขนลุกเอาไปฟังยาดาเล่าหน่อยค่ะ

อย่างอาจารย์เชียงที่เขานับถือพระพิคเนต
ล่าสุดเพิ่งไปงานอาจารย์พรมยานมา
เป็นการเบิกเนธค่ะก็เหมือนกับเบิกตาที่สาม
มีสองคนที่แบบเห็นผลแล้ว
ก็คือคนนึงหนูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาไปต่างประเทศรอบนี้

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะโดนขอแต่งงานแน่

มันไม่พอนะคุณผู้ชมยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ยุคนี้เศรษฐกิจอะมันไม่ค่อยดี

บอกมันก็จริง

กลับไปแล้วไม่แต่เขาก็บอกว่าเออทำมงทำบุญอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามันก็เป็นวิชาโหลศาสตร์แหละ
ก็บวกเขาเลยเลิกหามยามดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอืมคำนวณ อืม

แต่ฉันชอบตรงไหนไหมระบุประเทศ ได้ อันนี้คือ เจ๋งจริง ค่ะ เออ